เรื่องของการลอบยิงลอบสังหารก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีคนร้ายคุณผู้ชมขับรถจักรยานยนต์ประกบยิงเสียรับเหมาสี่นัดเสียชีวิตเลยนะคะขณะที่เขากำลังขับรถไปส่งภรรยาขายของที่หน้าโรงเรียน ในกรณีนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่านะคะติดตามตัวคนร้ายอยู่โดยกรครับ ณีที่ตำรวจภู
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาปั๊มหัวใจก่อนแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณเช้ามืดนะคะ

ขณะที่ความคืบหน้าด้านคดีค่ะ
ล่าสุดพลตำรวจเอกธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

โดยได้เรียกประชุมชุดสืบสวนใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีค่ะ
ก่อนที่จะเปิดเผยถึงแนวทางการติดตามคดี
บอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งคลี่คลายคดี
เชื่อว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนค่ะ
คาดว่าสักสองวันก็น่าจะติดตามผู้เกาะเหตุได้
ต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลกันก่อน
ส่วนปมเหตุสังหารตำรวจตั้งเอาไว้สามประเด็นนะคะ
ก็คือความขัดแย้งส่วนตัวประเด็นเรื่องเงินกู้นอกระบบ
แล้วก็ประเด็นความขัดแย้งธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
จะต้องสืบสวนสอบสวนต่อไป
โดยได้มีการสอบปากคำภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรปานโปร่งผู้
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนครหลวง
ก็สั่งกระจายกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายค่ะ
โดยการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้หลบหนี
พร้อมทั้งเรียกบุคคลใกล้ชิดมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย โดยตอนนี้นะคะมีรายงานเบื้องต้นว่าข้อมูลที่ได้มายังขัดแย้ง
สืบหาข้อมูลนั้นกันต่อไป ครับ ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะคะ ส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ญาติก็จะสามารถรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปได้นะคะ